คุณเคยได้ยินเรื่องของการอาบน้ำมนต์กันไหม เคยได้ยินครับ
แต่ที่นี่ไม่ได้อาบน้ำมนต์นะคะ
เขาอาบน้ำมันเดือดแล้วก็ลุยไฟค่ะ
โอ้โหเอาเป็นว่าดูแล้วอย่าทำตาม
นี่คือความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเรียนแบบนะคะคุณผู้ชมนะ
กลุ่มชาวบ้านพร้อมด้วยคณะลูกศิษย์จำนวนมาก
เขาพากันร่วมพิธีอาบน้ำมันเดือดเดือด
แล้วก็ทำพิธีลุยไฟ
ซึ่งจัดขึ้นที่ศาลเจ้าพ่อพวอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

ซึ่งก่อนเริ่มพิธีร่างทรงเทพเจ้าเฮ่งเจียเนี่ย
ทำพิธีปั๊มยันสีแดงลงบนเสื้อสีขาวให้กับผู้ที่มาร่วมพิธี
แล้วก็ต้องถือศีลกินเจให้ครบเก้าวันด้วยนะ
แบบนี้นะคะนี่คือปั๊มลงไปแบบนี้อันนี้คือปั๊มยันนะ
นี่นะคะร่างทรงเฮ่งเจียก็ปั๊มยันลงไป
แล้วผู้ทำพิธีอย่างที่บอกนะต้องทานเจครบเก้าวันนะ
หลังจากปั๊มยันลงไปถึงจะเริ่มทำการอาบน้ำมันเดือด

เดือดแบบปุดอย่างนี้คุณ
อาบน้ำมันเดือดจากกระทะที่ตั้งไฟร้อนเนี่ยนะคะ

แล้วคนให้เข้ากันจนเดือดบุดจากนั้นร่างทรงเทพเจ้าเฮ่งเจีย
จะลงประทับร่างและทำพิธีเปิดกระทะร้อน
ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่ออาบน้ำมันเดือดแล้ว
จะไม่รู้สึกร้อนแม้แต่นิดเดียว
ต้องใช้วิจารณญาณนะคุณผู้ชมอย่าไป
เชื่อสิ่งที่น้องใบตองเขาเล่าทั้งหมดนะ
คือเขาบอกว่าแบบนี้นะคะ
แต่เราไม่ได้ยืนยันนะว่า
ว่ามีคนทำแล้วร้อนหรือไม่ร้อนอะไร
เขาว่ากันว่าช่วยขจัดโรคภัย
แล้วก็เป็นการตัดกรรมเปิดโชคเปิดลาบ
ร่างทรงจะใช้ใบสะเดา

จุ่มลงไปในกระทะน้ำมันเดือดตั้งไฟ
แล้วก็สะบัดขึ้นใส่ตัวเองค่ะ

ใครที่ประกอบอาหารเอง
แล้ว มักจะ ทำพวกอาหารทอด น้ำมัน กระเด็น

แค่น้ำมันกระเด็นนิดเดียวโดนแขน
แสบพองนะคะเนี่ยน้ำมันเดือดแล้วเนี่ย

ลูกศิษย์ที่ต่อแถวร่วมพิธีกัน

แล้วพอปะทมน้ำมันเดือด

จะต่อแถวเดินลุยไฟ

คือเดินลงไปในกองถ่าน
ที่ร้อนระอุคนละสามรอบ

นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะคะ
เอามาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีการทำพิธีกรรมอะไรต่างแบบนี้ด้วย

จุดประทัดเสี่ยงทายกันสักหน่อยดีไหมล่ะ

ชาวบ้านลูกศิษย์ลูกหาที่มาร่วมงาน
ก็ได้มีกำลังใจเล็กน้อยลองดูซิว่า
จะไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วจะเป๊ะจะปังกันไหมในงวดนี้นะคะ
ก็อย่างที่เห็นเป็นประทัดสองชุดด้วยกัน
ก็ออกมาในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิง

คุณมองป๊าดเดียวคุณรู้เลยไม่เหมือนกันเลย

อาจจะมีแบบนิดหน่อยแหละ

มั่งคั่งรับทรัพย์รับโชคอะไรนั่นน่ะ

ของเราก็มีเสื้อยืดตลอดข่าวเราก็มีเหมือนกัน

เราอ่านเราอ่านไปแล้ว

เรื่องเห็งก็อยากจะให้ดูให้วิเคราะห์กันไป